เล่าให้ฟังเช้านี้ต้องรู้เนี่ยมันมีเรื่องของป้ายแดงใช่ไหม
สุดท้ายทำไงไม่ขับแล้วละกันรถจอดทิ้งไว้ที่บ้านนั่นแหละ
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือหน่อย
มันมีความคืบหน้าค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะ
ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
ทางด้านฝั่งผู้เสียหายก็คือนางสาวธนัทสุภาค่ะ
มาพร้อมกับเพื่อนก็ไปพบทางผอศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ
บอกว่าเนี่ยออกรถมิซูบิชิป้ายแดงมา
ตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยา หกสี่ ก็มีสัญญาผ่อนงวดผ่อนค่างวดอะแปดสิบสี่ งวด
ก็ส่งงวดละ หกพันหกร้อยหกสิบ บาท
นี่ส่งมาปีกับอีกเดือนนึงแล้วคุณผู้ชม
แล้วคุณธนัทสุภาเนี่ยเล่าให้ฟังนะบอกว่า
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะก็ขับรถไปทำงาน
ตอนออกรถมาหกเดือนแรกเนี่ยก็ถามทางศูนย์ไปเหมือนกันนะว่า
เรื่องป้ายทะเบียนเป็นยังไงบ้าง
ทางศูนย์ก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนนะคะรอก่อนนะคะ
ถามมาตลอดค่ะจนครบปีหนึ่ง อืม
ท้ายที่สุดจะไปถามเซลล์คนเดิมแหละที่ออกรถมาเนี่ย
ว่าเรื่องป้ายขาวเนี่ยเป็นยังไง

เซลล์คนนั้นเขาลาออกไปแล้วค่ะ เอาแล้วยังไงอะ อ้าว
คือทางศูนย์เหมือนกับปัดความรับผิดชอบ

รถคันนี้จะต่อภาษีจะทำประกันมันทำไม่ได้คุณผู้ชม

แล้วพอตำรวจเรียกทีเนี่ยโอ๊ยโดนปรับสิคะ
ครั้งนึงนี่บอกว่าเธอโดนไม่น้อยนะ

เฮ้ยหมื่นกว่าแล้วด้วย ป่ะถ้า อย่างนั้นน่ะหมื่นกว่า แล้วเหรอ

ทีนี้ค่ะไม่ไหวขับแล้วอะ
เพราะว่าถ้าเกิดขับมาตำรวจเจออีกเอาโดนปรับอีกมันไม่ คุ้มอันนี้เรา
จอดรถทิ้งไว้ที่บ้านดีกว่าไม่ได้ขับไปไหนเลย
กลัวกลัวว่าตำรวจจะเรียกปรับอีกนะคะ

เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ารถที่ยังไม่ได้ป้ายขาวแล้วมันคือใช้ป้ายแดงมาเกินปีนึง

บอกว่ากลัวมากเลยไม่มีตังค์จ่ายแล้ว

ทีนี้ทางผอศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเนี่ยก็รับเรื่องแล้ว
และประสานไปยังสคบลบบุรีรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องล่าสุดนะคุณ
พอเขาเจรจา กันกับศูนย์ รถยนต์ในจังหวัดลพบุรีแล้วศูนย์รับปากจ้ารถไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
อ่ามันต้องให้เป็นข่าวไงศูนย์ถึงจะรับปาก
บอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการเรื่องทั้งหมดให้เสร็จภายในเดือนพฤศจิกา
เอาวันนี้วันที่หนึ่งมีเวลาดำเนินการอีกสามสิบวันหวังว่าศูนย์จะดูแลด้วยนะ
คือไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องของการจองเลขทะเบียนสวยด้วยหรือเปล่า
สมมุติเลขที่เราอยากได้เนี่ยแต่ว่าทางกรมการขนส่งเขายังรันเลขทะเบียนมาไม่ถึงของเราเนี่ย
วดอักษรหรือว่าจะเป็นเลขก็ตาม
ใช่บางทีมันก็อาจจะล่าช้านะ